มานอนเฝ้าบ้านปลูกใหม่หลังบนโล่เลยนะ

เห็นปั๊บร้องไห้แทบขาดใจ

ลูกสาวกับแม่นอนนอนคอป่าโป๊กไว้
ตายทั้งแม่ทั้งลูกเลย
นี่คือนางปรานีพันคลองเธออายุสี่สิบแปดปีนะฮะ

แม่ของเธอเสียชีวิตครับ
เธอเล่าตอนที่ไปเจอศพคนในครอบครัวถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยม

ที่บ้านพักพื้นที่ตะบนหวายอำเภอวาปีปฐุม
มหาสารคามครับผมบอกว่าจับให้ได้นะตำรวจมหาสารคามนะ
นางปรานีเล่าบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนางทองคูณ
ปฏิโยเกอายุเจ็ดสิบห้าปีบ้านหลังใหญ่ฮะ
โอ้โหถ้าต่างจังหวัดปลูกขนาดนี้บ้านหลังใหญ่เดี๋ยวไปดูในบ้าน
โอ้โหห้องเยอะนะครับ
แม่ของคนเมื่อกี้นะฮะ
บ้านหลังนี้แม่ของคนเมื่อกี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง

นี่ฮะ คุณแม่หรือคุณยายเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
แต่ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
คุณปรานีให้ลูกหยกลูกสาวอายุสิบเก้าปีมานอนเป็นเพื่อนยาย
ที่ผ่านมาก็นอนกันมาหลายคืนปกติดี
เพราะว่าหมู่บ้านนี้อยู่กันอย่างสงบมาตลอดครับ

เอ๊ะทำไมลูกสาวยังไม่กลับมาบ้าน
หมายถึงว่าพอตื่นเช้าแล้วแล้วจะกลับมาบ้านตัวเองถูกไหม
เพราะไปนอนเฝ้าอยู่กับยาย

โทรศัพท์หาก็ติดต่อไม่ได้

โอ้โหขึ้นไปชั้นสองเท่านั้นแหละเข่าสุด

ถูกตีด้วยของแข็งที่ไทยทอยนอนหงายอยู่ที่เสือเมื่อกี้นี้
ส่วนลูกสาวน้องหยกก็ของแข็งถูกตีที่หัวเหมือนกัน
แล้วที่คอเนี่ยมีรอยเหมือนถูกรัด

นี่ฮะคนที่มาเห็นศพพี่ปรานีเมื่อกี้นะครับ
นี่ฮะโอ้ล้มคว่ำร้องไห้ไปเลย
ตำรวจสพนาขาครับมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบสายชาร์จโทรศัพท์มีรอยเลือดฮะ
คาดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ

เพราะว่าแหวนทองคำที่นิ้วข้างขวาเนี่ยนะฮะ

ชุดสืบสวนกระจายกำลังกันค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมทั้งในบ้านนอกบ้านนะครับ
คือรอบบ้านมันเป็นป่ารกทึบ
แล้วเดี๋ยวก็จะเชิญพยานใกล้ชิดมาให้ปากคำด้วยเห็นไหม

เพื่อนชายของน้องหยกให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่า
พี่นักข่าวนี่นี่น้องผู้ชายคนนี้ บอกว่าผมเนี่ยคุยกับหยกนะ
ตอนเที่ยงคืนยี่สิบนาทีได้พี่นะฮะหยกบอกว่าจะนอนแล้ว
พอตอนเช้าโทรไปหาหยกไม่รับสายผมครับ
ก็เลยส่งข้อความไปหาบอกว่าไปเจอกันที่วิทยาลัยเลยนะ
จนมาทราบว่าหยกถูกฆ่าตายครับ
แสดงว่าอะไรแสดงว่าคนร้ายเนี่ย
มันเข้ามาก่อเหตุช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนยี่สิบ
จนถึงช่วงหกโมงเช้าที่มันก่อเหตุ
เรื่องต้นตำรวจนำตัววัยรุ่นสองสองคนฮะนะฮะ

แต่ก็ไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่าจะเอาผิด
ส่วนข้อมูลที่แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุสามวันเนี่ย
หมาที่บ้านถูกวางยาเบื่อตายเนี่ยนะฮะ

แต่เนื่องจากบ้านหลังเกิดเหตุคุณผู้ชมเห็นไหมฮะรอบบ้าน
อยู่ท้ายหมู่บ้านสุดเขาทางก็เปรียว
ไฟก็ไม่มีส่องสว่างฉะนั้นไม่ต้องถามถึงกล้องวงจรปิด
ไม่มีนะครับแล้วก็บ้านหลังรอบรอบเนี่ย
ก็ไม่ค่อยมีคนอยู่ ไอ้พยานก็หายากแล้ว โอ้โห

ล่าสุดครับชุดสืบสวนนี่ครับคุณผู้ชมฮะ
ทุกเหตุฆาตกรรมมันจะทิ้งร่องรอย
ชุดสืบสวนไปพบสัญญาณมือถือของน้องหยกครับ อยู่อีกอำเภอหนึ่ง อยู่อีกอำเภอหนึ่งทีมสอบสวนกำลังแกะรอยไล่ล่าอยู่นะฮะยังไม่ อ๋อ
ตัดประเด็นใดทิ้งนะไม่ว่าจะเป็นฆ่าชิงทรัพย์พยายามข่มขืน
หรือประเด็นชู้สาวจับให้ได้ครับคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจสพนาขาตำรวจมหาสารคาม